ทุกผู้ชมครับมาดูข่าวใหญ่ทางการเมืองในวันนี้หน่อยนะฮะ
ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าคุณปารินาไกรคุบสสรัชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ

ถูกสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สอสอไว้ก่อน
เพราะว่าถูกตรวจสอบถูกฟ้องร้องเรื่องถือครองพื้นที่ป่าสงวน
บุกรุกพื้นที่ป่านะครับ
ล่าสุดวันนี้ศาลดีกามีคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะฮะ
โอ้โหคือถึงขั้นคุณปรินาบอกว่าตอนนี้ตัวเธอตกงานร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะเหมือนกับเป็นโทษประหารชีวิตทางการเมืองใช้คำนี้เลยอะ
แล้วโทษนี่แบบสุดเลยนะครับสารดีกาวินิจฉัยว่าการที่นางสาวปารินา
ครอบครองที่ดินเกินห้าสิบไร่ โดยไม่มีเอกสารสิทธิ์และขาดคุณสมบัติ
ไม่ได้มีอาชีพเกษตรกรด้วยไม่ใช่ผู้ยากไร้ด้วย
เนื่องจากมีทรัพย์สินที่ยื่นไว้กับปปชถึงหนึ่งร้อยหกสิบสามล้านบาท
ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติภูมิสมาชิกสภาผู้แทนราษดร
ไม่รักษาเกียรติภูมิของชาติเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตน
กับผลประโยชน์ส่วนรวมเท่ากับกีดกันผู้ยากไร้
ไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์การทำกินในที่ดินของรัฐได้
ข้อชี้แจงที่บอกว่าครอบครองเอกสารสิทธิ์ทำกิจการมาต่อจากบีดานั้น
ก็จะต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายและความเป็นธรรมด้วย
การจะมาคืนที่ดินภายหลังก็ไม่สามารถเป็นเงื่อนไขอ้างได้ว่าไม่ได้ฝ่าฝืนจริยธรรม
เพราะฉะนั้นนะครับสารดีกาวินิจฉัยให้นางสาวปารีนาพ้นจากตำแหน่งสอสอนะครับ
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันที่ศาลมีคำสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ ค่ะ
แล้วนี่ฮะ ศาลท่านสั่งเพิกถอนสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้ง ตลอดไป
ก็คือตลอดชีวิต ไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งและดำรงตำแหน่งทางการเมืองอะไรเลยนะฮะ
อืมตลอดไป ใช่คือคนที่จะดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย
ต้องมีสิทธิ์เลือกตั้งไงมีสิทธิ์เลือกตั้ง
นี่ไม่มีสิทธิ์เลยนะฮะตลอดไปเลยนะครับคือหมดเลยฮะ
คือคุณปรินาเนี่ยบอกว่าคือเราโทรไปหานะโทรไปคุยด้วยนะครับ
ทางโทรศัพท์เนี่ยเธอแบบเสียงเศร้าเลยบอกว่าน้อมรับคำวินิจฉัยของศาล
ส่วนตัวตอนนี้ต้องขอไปทำใจก่อนเพราะยังตั้งสติไม่ทัน
ตอนนี้มันแบบโอ้โหตัวชาไปหมดกำลังทำใจอย่างเดียวเลยเธอบอกกับเรา
บอกว่าจากนี้ไปเนี่ยคงไม่ต้องลงพื้นที่แล้วไม่ต้องทำพื้นที่อะไรแล้ว
เหมือนคนตกงานร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไม่มีสภาให้ไปไม่มีไก่ให้เลี้ยง

แล้วตอนนี้ได้คุยกับทนายแล้วก็นอกเหนือจากคุยกับทนายแล้วได้คุยกับใครบ้างไหมคะ
ได้คุยกับลุงป้อมได้มาให้กำลังใจไหมคะพี่เอ๋?
ก็คุณลุงก็เป็นกำลังใจที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเอมาโดยตลอดอยู่แล้วค่ะแต่ยังไม่ได้คุยค่ะ
อืมคุณเอ๋เชื่อคุณเอ๋คิดว่าคุณค่ะ ค่ะแล้วคุณเอ๋จะคิดว่าจะมีโอกาสได้กลับมาเล่นการเมืองอีกครั้งไหมคะคุณเอ๋
ก็ศาลเขาพิพากษาไม่ให้สมัครอะไรตลอดไปไม่ใช่เหรอคะ ใช่ไหม อย่างนั้นปะ อ่า อืม อืมอ่าอ่าค่ะ นอกเสียจากว่ารัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะได้รับการแก้ไข
อันนั้นก็เป็นเรื่องอนาคตเนอะ
ค่ะตอนนี้ทำใจได้แล้วเนาะคุณเอพี่เอ๋
เสียใจไหมคะถ้าถามความรู้สึกตรงตรงตอนนี้เราเสียใจไหมกับ
กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้เนี่ยแล้วก็ได้ทำใจมาล่วงหน้าไหมคะ
ที่บอกไม่มีไก่ให้เลี้ยงเนี่ยคือเธอทำฟาร์มไก่อะนะ
ที่ดินที่ไปครอบครองแล้วไม่ได้เป็น เกษตรกรอะไรตรงนี้นะครับ แล้ว
ทนายความคุณปรินาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปหาลือแล้วก็พิจารณากันนะครับ
เกี่ยวกับเงื่อนไขการยื่นอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่สารดีกาอีกครั้งนะครับ
การถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองของคุณปรินาในครั้งนี้
ต้องไล่ลำดับย้อนไปตั้งแต่ช่วงแรกที่เข้ามาทำงานนะครับ
เมื่อตอนตุลาคมหกสองเนี่ยนะตอนนั้นเป็นสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
เธอออกมาเปิดเผยว่ามีชาวบ้านที่ราชบุรีเนี่ยเดือดร้อน
เพราะถูกยึดที่ทำกินจากคุณแม่ของนักการเมืองดังคนหนึ่ง
แล้วเธอก็ออกมาเรียกร้องทวงคืนพื้นที่ผืนนั้นให้กับชาวบ้าน
หลังจากนั้นเธอก็โดนแฉกลับว่าที่ดินของเธอเนี่ย
ที่ทำฟาร์มไก่อยู่ที่รัชบุรีเนี่ยก็ลุกที่ป่าสงวน
จนกรมป่าไม้ต้องมาตรวจสอบแล้วพบว่าลุกล้ำที่จริงนะฮะ
ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้
จนกระทั่งกุมภาพันธ์หกสี่ปปชชี้มูลความผิดจริยธรรมร้ายแรงเรื่องนี้
แล้วสารดีกาก็มีคำสั่งออกมาในวันนี้
นี่นะฮะคือที่ผ่านมาเธอก็จะเห็นบทบาท
เรื่องการเป็นทีมองคลักษณ์พิทักษ์ลุงตู่
พิทักษ์ลุงป้อมอย่างสุดตัวแสดงความเห็นทางการเมือง
หลายครั้งก็ทางติ๊กต๊อกทางโซเชียลจะเป็นที่ฮือฮาอยู่เสมอ
นั่งในสภาก็จะใกล้กับคุณศิราเจนจาคะอยู่ตลอด
คุณศิราก็เพิ่งถูกคำสั่งสารไปก่อนหน้านี้
นี่นะฮะเป็นอดีตสสรัชบุรีนะครับ
เป็นสสรัชบุรีมาสี่สมัยตั้งแต่ปีสองห้า
คือตอนนี้เนี่ยหลังจากทราบคำวินิจฉัยของศาลเพื่อน
ในกลุ่มสอสอภักดิ์พลังประชารัฐเขามีกลุ่มไลน์
เขาก็ไลน์ส่งข้อความให้กำลังใจกัน
เธอก็ตอบอยู่สักแป๊บนึงแล้วก็ล่าสุดวันนี้ก็
ดีดตัวเองออกจากกลุ่มไลน์ของพรรคพรรคพลังประชารัฐไปแล้วนะฮะ อ่า
กลุ่มไลน์พักพลังประชารัฐเธอก็ ดีดตัวเองออกไปแล้วนะครับ
การพ้นสภาพนักการเมืองในครั้งนี้ต้องบอกว่าโอ้โหคือแบบตลอดไปเลยอะ
สอสอในสภาหลายคนก็ให้กำลังใจนะฮะ
คุณเต้มงคลกิจก็โพสต์ข้อความให้กำลังใจเอาไว้
นี่บอกขอเป็นกำลังใจให้ปรินาเสมอ
ส่วนเรื่องของการเลือกตั้งใหม่เนี่ยนะฮะ
แทนตำแหน่งที่ว่างสสรัชบุรีตรงนี้เนี่ย
ทางกรกตบอกว่าก็ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วันนะ
ตั้งแต่วันที่สารมีคำพิพากษา
แต่เธอไม่ต้องชดใช้อะไรเงินคืนเหมือนกรณีของคุณศิราเจนจาคะนะครับ
เพราะว่าเป็นการสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่
ตั้งแต่วันที่มีคำสั่งก่อนหน้านั้นแล้วก็มีคำวินิจฉัยในวันนี้